เมาไม่ขับนะฮะถ้าจะหลับก็ต้องยิ่งจอดพัก
ข่าวนี้จริงดูเผินตอนแรกผมนึกว่าเขาเอารถจอดในที่จอดรถใต้ถุนบ้าน
แต่ไม่ใช่เนี่ยฮะปรากฏว่าขับรถพุ่งเข้าไป เนี่ยฮะ
พุ่งเข้าไปชนในบ้านเขาเลยได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับเนี่ย
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักชนรับประทานครับคุณผู้ชมครับ
เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงประมาณเมตรยี่สิบ
สภาพอย่างที่เห็นรถกระบะพุ่งเข้าไปในบ้านทั้งคันเลย
ฝาบ้านพื้นบ้านเสียบทะลุกระจกอะ
เสียบเข้าปลายคางและลำคอของผู้ขับด้วย
คือนายสิทธิพงศ์หลำเจริญนะครับอายุ ยี่สิบสาม ปี
กู้ภัยก็ประสานกับกู้ชีพเร่งช่วยเหลือกัน
นะครับแล้วนำตัวพี่เขาส่งโรงพยาบาลโพทอง
สอบถามนางสาวสายรุ้งเสมาทองอายุสี่สิบสองปี
แม่ค้าขายหมูอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นเหตุการณ์เลย
เล่าบอกว่าโอ๊ยคุณนักข่าว พี่ได้ยินเสียงโครม
พอหันไปดูนะเห็นแล้วรถยนต์กระบะสีขาว
พุ่งเข้ามาในบ้านพุ่งเข้าไปหมดคันเลย
เพราะดีนะที่บ้านหลังนั้นไม่มีผู้อยู่อาศัย
นายนัทพลจีนกลับเป็นเจ้าหน้าที่ของสมาคมกู้ภัย
จังหวัดอ่างทองบอกว่าตอนทำการช่วยเหลือนะ
พูดเสียงแผ่วแล้วอะพูดเสียงแผ่วแล้ว
คือเขาก็เล่าบอกว่ากำลังขับรถจะกลับบ้านแล้วหลับใน

นะครับไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรำครับคุณผู้ชมครับ
เกิดอุบัติเหตุรถชนต่อเนื่องนะครับดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
บันทึกวินาทีเกิดเหตุฮะมาแล้วมาจากฝั่งนู้นเลย
โอ้โหเนี่ยครับมาจากฝั่งนู้นมาสุดเอาฝั่งนี้นะครับ
รถเนี่ยพุ่งข้ามเลนมาชนรถกระบะสีขาว
รถเสียหลักพุ่งเข้าไปในร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายบุรีรำคูเมืองจังหวัดบุรีรำ

พบว่าคนขับรถกระบะอีซูซูคันดังกล่าวเนี่ย
เสียชีวิตอยู่ที่พวงมาลัยเลยนะ

ทราบชื่อต่อมาคือนายประพันธ์อิสโลอายุสามสิบสามปี

ขณะที่เบาะนั่งข้างเนี่ยพบนางสาววีระยามีสุขอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นภรรยาของของคนขับเธออาการสาหัส

ใต้ท้องรถนะครับไปเจอลูกวัวเหลือแต่ซากติดมาด้วย
ไปชนลากมาจากตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ
คาดว่ามันน่าจะกินย่าอยู่ข้างทางแหละคุณวรพร
สอบถามนาย สอบถามนายกิตนัยขันน้ำเที่ยงอายุสิบแปดปี
คนนั่งในแคปของรถที่ถูกชนคันนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่าน้ากับภรรยาเนี่ยกลับมาจากระยอง
แล้วก็มาชวนเขาเข้าไปในตัวเมืองบุรีรำ
ไปซื้อของขวัญมาจับสลากกันนะครับ
จู่ครับมีรถพุ่งข้ามเลนมาจากนั้นก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว

นายสมจิตพันศรอายุหกสิบห้าปีคนขับเล่าบอกว่า
กลับมาจากขายของในตัวเมืองจะกลับบ้านตะบนพระครู
จู่ครับมีรถมาพุ่งชนท้ายอย่างจัง
แล้ว รถของนายสมจิตเนี่ยก็หมุนไปใส่รถกระบะเขา
แล้วก็เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไป
แล้วก็เป็นเหตุอย่างที่ผมได้รายงานไปเมื่อสักครู่นะครับ